วัตถุดิบสำคัญในการทำข้าวเกลียบหูช้างคือข้าวเหนียว
ในบางพื้นที่จะมีส่วนผสมอย่างฟักทองนวดผสมลงไปในข้าวเหนียว
เพิ่มรสชาติความอร่อยและสีสันให้กับข้าวเกลียบหูช้าง
และวัตถุดิบสำคัญในความอร่อยที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาลอ้อยที่ใช้โรยหน้าขนมในขั้นตอนสุดท้าย
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นอุปกรณ์ที่นำมาทำในแต่ละขั้นตอนเช่น
ในขั้นตอนของการต้มสามารถใช้ภาชนะขนาดใหญ่ตั้งไฟต้ม
ส่วนในขั้นตอนของการทอดก็จะใช้กระทะและการตั้งไฟแบบเตาฟืน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน